สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสมนะครับ
เที่ยงวันนี้ไปเริ่มกันที่ควันหลงของเกมไทยลีกคู่บิ๊กแมตช์เมื่อวานนี้นะครับ
กุนซือมาโนโพกิ้งของแบงคอกยูไนเต็ดก็บอกว่าเคล็ดลับในการบุกไปชนะเมืองทองก็คือให้ลูกทีมเล่นไม่ประมาทตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับ
ส่วนทางฝั่งของผู้แพ้ทศตวรรณศรีปานก็ยอมรับว่า
นักเตะแกนหลักมีอาการล้ามาจากเกมทีมชาติ
สุดท้ายจึงแพ้ในเกมนัดนี้ไปครับ
เกมบิ๊กแมชที่เมืองทองยูเนเต็ดเปิดบ้าน
แพ้ให้กับแบงคอกยูเนเต็ดไป สอง ประตูต่อ สาม นะครับ
โดยมาโนโพลกิ้งกุญซือของแบงคอกยูเนเต็ด
เผยชัยชนะที่ได้หลังเกมพลิกชนะเมืองทองนะครับ
ว่ามาจากการที่บอกลูกทีมให้ไม่ประมาท
และมองว่าผู้เล่นของเมืองทองมีสภาพร่างกาย
ล้ามาจากการเล่นให้ทีมชาติไทย
เนื่องจากเคยมีบทเรียนมาแล้วนะครับ
ในเกมที่แพ้บุรีรัมยูเนเต็ด สาม ประตูต่อ ห้า มาแล้ว
ส่วนทางฝั่งทศตวรรณศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนของเมืองทองยูเนเต็ด
ยอมรับว่าสภาพร่างกายของผู้เล่นตัวหลักที่อยู่ส่วนใหญ่นะครับ
เพิ่งกลับมาจากการเล่นให้ทีมชาติไทยนั้นยังไม่สมบูรณ์
ทำให้เกมนี้จัดทีมได้อย่างลำบาก
จนส่งผลให้แพ้ในบ้านเป็นเกมที่สองติดต่อกัน
ด้านมาริโอยูรอฟสกี้อดีตเด็กเก่าของเมืองทองยูไนเต็ด
ที่ทำประตูตีเสมอให้แบงคอกสองต่อสองนะครับ
ก็เรียกเสียงปรบมือจากแฟนบอลต้นสังกัดเก่า
ด้วยการไม่ออกอาการดีใจหลังทำประตูได้
พร้อมยกมือไหว้กองเชียร์เพื่อเป็นการแสดงความเคารพนะครับ
และได้ใจแฟนบอลของเมืองทองไปเต็มๆนะครับ
เจอทีมเก่าแต่ว่าทำประตูได้ไม่แสดงความดีใจนะครับ
จากประตูชัยของเต่าดินโยหรือธนสิทธิสิริพลา
ซึ่งลงมาเป็นซุปเปอร์ซับในเกมนี้
หลังเก็บเพิ่มเป็น สิบสอง คะแนนจากการลงเตะ ห้า นัดครับ
แต่ว่าแข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่หนึ่งนัดครับ